ประกาศผลโหวตไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง
ได้แก่ อิงฟ้าวราหะ
ขอบคุณไทยรัฐนะคะ รางวัลแห่งปีนะคะ สองพันยี่สิบสอง นะคะ
ดีใจมาก ๆ ที่ได้รางวัลคนดังแห่งปีนะคะ ที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ
ก็สัญญาว่าจะเป็นคนที่ เอ่อ รักษาคุณภาพในเรื่องของผลงานแบบนี้ตลอดไป
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ช่วยกันโหวตให้เต็มที่เลยนะคะ
และท้ายที่สุดก็ขอบคุณทางไทยรัฐด้วยนะคะ ที่มอบรางวัลดี
แล้วก็ทรงคุณค่าแบบนี้ให้กับฟ้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง